คุณผู้ชมคะไปดูเรื่องนี้กันหน่อยค่ะ
โอ้ยอุกอ่านจริงแล้วภาพกล้องวงจรปิดภายในบ้าน
ที่จะให้คุณผู้ชมไปดูรับรองว่าเห็นแล้วมันสลด
ญาติกันเองแท้มายิงกัน
ชายคนนี้ในกบที่นั่งอยู่บนนั่งร้าน
นี่แหละนั่งอยู่นะตัวผู้ก่อเหตุเดินมาค่ะ
แล้วเดี๋ยวคุณผู้ชมจะเห็นนี่เขาโดนยิงนะคะ
ตกลงมาจากนั่งร้านไม่พอค่ะ ยิงซ้ำ กระทืบที่หน้า ค่ะ อุ๊ยอื้อฮื
แล้วยิงซ้ำ แค้นขนาดนั้น
นี่กระทืบแล้วกระทืบแล้วแล้วคุณผู้ชมดูนะอีกนัดปั้ง

เป็นกล้องวงจรปิดภายในบ้านหลังนี้นี่แหละ
ตรงนี้เขาบอกว่าบ้านหลังนี้มันเป็นโรงเก็บหอมกระเทียมด้วยนะ
คุณผู้ชมภาพเนี่ยคือชายสวมเสื้อสีเทา

หยิบปืนที่เหน็บเอาไว้ที่ด้านหลังตัวเองออกมายิงใส่นะคะในกบอายุสามสิบเก้าปี
หรือนายธีรยุทธ์ใจดีค่ะ

แล้วโดนยิงซ้ำแล้วโดนกระทืบหน้าซ้ำอีกต่างหาก
คนงานที่อยู่ในเหตุการณ์เนี่ยโอ้โหหนีเอาตัวรอดกันนะคะด้วยความตกใจ
คุณผู้ชมในกบเนี่ยเสียชีวิตอยู่ตรงนั้นเลยนะ
ตำรวจสพดำเนินสะดวกไปตรวจสอบที่เกิดเหตุนะ
พบว่าพอตรวจสอบสภาพของในกบ
โดนยิงตรงไหนบ้างใต้คางหนึ่งนัด
โหนกแก้มซ้ายทะลุขวาหนึ่งนัด
ใต้รักแร้ขวาซ้ายยางละนัด

ห่างกันไปตรงนั้นนะคะใกล้กับศพของในกบ
ไปเจอซองปืนหนึ่งซองและจานข้าวตกอยู่
ถามคนก่อเหตุเป็นใครเขาเห็นกันหมดไงใช่ไหม

นายสมควรเสาต้นอายุสี่สิบห้าปี
นอกจากจะเป็นญาติกับในกบแล้วเป็นน้องชายเจ้าของบ้านหลังนี้ด้วย

ปั้ง ถือปืนยังกับ
ไม่รู้จะพูดยังไง นะคนเห็นเหตุการณ์เล่าแบบนี้ เนี่ยนายสมควรเดินเข้ามาค่ะ กลางเลย
แล้วมาเห็นตัวในกบกำลังซ่อมไฟอยู่บนนั่งร้าน
จากนั้นเขาทำยังไงรู้ไหมเขาเดินกลับออกมา
โยนจานข้าวทิ้งอ่าแล้วก็จ่อยิงในกบเลย
อย่างที่เห็นในภาพทั้งหมดเลยกระทืบซ้ำด้วยนะคะอืม
แล้วตอนนั้นเขาเดินออกไปหน้าบ้านยิงปืนขึ้นฟ้าอีกสองนัด
แล้วตะโกนคำว่า นามสกุลเสาต้นไม่เคยกลัวใคร
คือตอนนี้เป็นจังหวะที่ไปยิงคนข้างในตายแล้ว
แล้วออกมายิงปืนขึ้นฟ้าอีกประกาศศักดาอีก
ตำรวจจับได้แล้วจ้ะ จับได้ที่ไหนที่บ้านเขาเองนั่นแหละ ค่ะ
แล้วก็มีปืนลูกโม่ขนาดจุดสามแปดและกระสุนปืน
อ้างว่าอะไรทำไปเพราะมีปัญหากับผู้ตายและถูกด่าแม่ค่ะ
ตำรวจคุมตัวนายสมควรมือยิงเนี่ยนะคะไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
ตำรวจต้องมาคุมตัวกว่ายี่สิบนายเพราะอะไร
มีสิทธิ์ไงที่จะโดนรุมประชาธรรมใช่ไหม
เพราะญาติผู้ตายโกรธแค้นมากค่ะ
ทีมข่าวของเราเนี่ยไปถามตัวผู้ก่อเหตุ
พี่พี่สมควรพี่ไปยิงเขาขนาดนั้นทำไม
เขาบอกแบบนี้ว่าเขาบันดาลโทษะ
เพราะผู้ตายชอบไปด่าว่าบุพการีของเขา

ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องมรดกที่ดินที่หลายคนตั้งข้อสังเกต
และไม่ได้วางแผนไว้ล่วงหน้าด้วย เรื่องเกี่ยวกับทรัพย์
อืมแล้วที่กล่าวอ้างว่าเขาด่าบุว่าบุพการีเนี่ยค่ะ จริงไหมคะ แล้วที่ว่าเรื่องเกี่ยวกับทรัพย์สินมรดกเรื่องที่อะค่ะ อืม ใช่ครับใช่ครับ อันนี้ไม่ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวกับส่วนนั้นครับอันนี้

มีการวางแผน ไม่ครับ อืมเขายังหน้าตาเฉยอะ

คือเขาทำสีหน้าเรียบเฉยเลยนะคะ
แล้วก็ดูไม่ได้สะทกสถานกับสิ่งที่เกิดขึ้น
ทีนี้คุณผู้ชมคะช็อตนี้สำคัญ
ญาติผู้ตายครอบครัวคนตายครอบครัวของในกบ
เขาอยากจะให้ผู้ก่อเหตุนายสมควร
ไปจุดทูปขอคำมาผู้ตายแต่ทำไมรู้ไหม
นายสมควรไม่ทำญาติแล้วก็แม่คนตายอะ
ย่าและแม่ของในกบนี่นี่ดูดูดูดู ปั้งปั้งปั้งปั้งปั้ง
คือเคาะกระจกตอนที่ตำรวจเอาขึ้นรถแล้วจะพาไปสภ.
มาเลยบอกให้ลงมาให้มาขอขมาจังหวะเนี้ยโอ้ย

ทำลูกเขาผัวเขาทำไม
ที่เราตูดตูดตูดเนี่ยเพราะแม่โมโหจริง
คือคำพูดมันมันรุนแรงเหมือนกัน ใช่คือแม่โมโหด่าหนักเลยอะค่ะ
คุณผู้ชมคะต้องบอกก่อนนะในกบคนตายอะ
เขามีลูกสองคนด้วยนะพี่ปอ คือมีลูกชายอายุสามขวบกับห้าขวบ ค่ะ
ภรรยาผู้ตายภรรยาของในกบยืนดูการทำแผนของนายสมควรอยู่ห่าง
ทำใจไม่ได้บอกกับย่าตลอดเลยว่าตัวเธอและลูกจะอยู่ยังไงต่อจากนี้ไป
ส่วนแม่ของในกบค่ะนางสายพินอินทรสมัยอายุหกสิบเอ็ดปี
แม่เนี่ยเปิดใจกับทีมข่าวเลยนะบอกแบบนี้ว่าลูกชายไม่ได้รู้เรื่องอะไรเลยนะ
ทำไมต้องไปฆ่าเขาแบบนี้คนก่อเหตุนายสมควรเนี่ยจิตใจโหดร้ายโหดเยี่ยม
ยิงแล้วไปกระทืบเขาซ้ำอยากให้ตำรวจดำเนินคดีให้ถึงที่สุด
แม่ลั่นชีวิตต้องแลกด้วยชีวิตตายตกไปตามกันค่ะ
ตัวพี่เขาก็เป็น ไต่ตอง ไต่ตองไว้ก่อน วางแผน มาดูเจตนาที่จะเอาให้ตาย
ตายแล้วยังมาเหยียดหน้าอีกลูกเราตายแบบทรมาน
เขาก็ควรที่จะได้รับความทรมานเช่นกันตายตกไปตามกัน
แม่แม่ลั่นแบบนี้เลยนะคะอืมทีนี้เนี่ยตอนนี้นะคะ
นายสมควรผู้ก่อเหตุตำรวจแจ้งข้อหาไปแล้ว
ฆ่าผู้อื่นโดยเจตนามีอาวุธปืนและเครื่องกระสุน
ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาตพกพาอาวุธปืนไปในที่สาธารณะ
และยิงปืนโดยไม่มีเหตุอันควรภาพกล้องวงจรปิดชัดเจนอยู่แล้ว